ช่วยกันดูตรงนี้หน่อยนะมีเจ้าของกล้วยน้ำวาเนี่ย
เขาบอกนี่เขาตัดกล้วยมาจากเครือนะตัดแยกมาสามหวี
แบ่งมาลูกหนึ่งกำลังกินอยู่คุณเขียนมาสอนดูที่เปลือกกล้วย
ค่ะ มันเหมือนมีใบหน้าของคนหรือว่าสัตว์เนี่ยจ้องมา
นี่เออเอาจริงก็จะว่าคล้ายก็คล้าย เห็นไหมเห็นไหม
คล้ายไหม ก็ก็คล้ายนะก็ดูเหมือนมีตามีจมูกอะไรอย่างเงี้ย
ดูน่ากลัวไหม จะ เป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า อืมก็ แปลก
หรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าชาวบ้านเห็นเนี่ยเขามาดูกันใหญ่เลย
นี่โอ้โหนี่ดูใกล้เอาแบบชัดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะคือสังเกตดูนะครับมันจะเป็นตุ่มตุ่มนะ
เหมือนกับสัตว์ประหลาดกำลังจ้องมาที่เรา คือถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันจะจ้องมาจนน่าตกใจ
อันนี้แค่ลูกเดียวนะค่ะแต่กล้วยน้ำว้าของเจ้าของเขาเนี่ย
เราไปหาเจ้าของมาแล้วนะครับ นี่นี่เห็นไหม อ่านี่เจ้าของนะครับ
คุณพัฒนันครับ อยู่ที่ปรานบุรีประจวบคิริขันนะครับ
เจ้าของกล้วยบอกว่าเที่ยงเมื่อวานนี้ เอากล้วยที่ตัดไว้เนี่ยมากิน
หยิบมาลูกนึงบิดออกมาจากหวี กินไปครึ่งลูก
เหลือไปเห็นเปลือกกล้วยตกใจเหมือนมีคนจ้องมา
ไม่เคยเจอมาก่อนเลยแบบนี้ก็เลยลองเอากล้วยสามหวี
ตัดมาจากเครือเดียวกันเนี่ยมาดูทีละลูกทีละลูก
พบว่าหวีแรกที่เธอกินไปลูกนึงเนี่ยเออมันมีลักษณะแบบตุ่มแปลก
เปลือกกล้วยเนี่ย คล้ายกันเนี่ยมีอยู่ลูกนึง
อีกสองหวีพบตุ่มรูปคล้ายหน้าสัตว์ อีกหวีละสองลูก
นะฮะดูนะฮะท่านผู้ชมครับคือตุ่มที่ที่คล้ายหน้าสัตว์เนี่ยเธอบอกเธอมองแล้ว
อันนี้เป็นรูปเปรียบเทียบนะเสือสิงโตตัวเมียลิงอะไรพวกนี้
แต่ถ้าดูเนี่ยเธอบอกเออเห็นไหมมีตามีจมูกแบบนี้นะฮะ
แล้วก็กิน กินเกือบหมดแล้วค่ะแล้วก็หมุนคือคือมันหันหน้ามาหาหนูแบบนี้ เกือบหมดแล้วนะ
หนูก็ตกใจมันตกใจคือมันตกใจแล้วมันมันช็อกอะมันช็อกแล้วมันก็แบบคือเหมือนเขาจ้องเราอะ
แล้วเราก็กินกินต่อไม่ได้อะก็กลัวกลัวแล้วก็เลยโทรหาพี่สาวใช่
เราก็เลยไม่รู้ว่าคืออะไรแต่แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันเหมือนแมลง
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะกลัว
นี่ฮะบอกแทบช็อกเลย นี่ยังเหลือค้างไว้เลยเนี่ยยังกินไม่หมดลูกเลยนะฮะ
คือคุณพัฒนาเนี่ยบอกว่าจะเก็บกล้วยทั้งสามหวีเอาไว้นะครับจะเก็บเอาไว้อย่างดีเลย
รอให้ผู้ที่มีความรู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อยว่าตุ่มแปลกเนี่ยมันคืออะไร
นี่ฮะมันจะเป็นตามธรรมชาติหรือว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดหรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ถึงมาขึ้นอย่างนี้นี่เห็นไหมโอ้โหคือชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยมาดูกันใหญ่เลย
บางคนถึงขั้นขอซื้อเลยนะฮะบอกจะเอาไปบูชาแต่เจ้าของไม่ขาย
ผมกลัวมันจะมันจะงอมมันจะ ไม่ทันกินแล้วมั้งเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ยังเขียวอยู่นะจะอยู่ได้สักห้าหกวันเนี่ยฮะ
เราก็เลยถามอาจารย์ออสนะครับท่านผู้ชมครับ

เราเอาภาพเบื้องต้นเนี่ยให้อาจารย์ออสดูนะครับ
อาจารย์บอกว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย
การที่เรามองเห็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นสิ่งของต่างนะ
มองเป็นใบหน้าคนรูปร่างต่างหรือว่าสัตว์ต่าง
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของจิตใจ

แล้วทำให้เราเนี่ยเห็นสิ่งของไร้ชีวิตดูเหมือนมีใบหน้า
ก็เหมือนเวลาเรามองก้อนเมฆ
แล้วมองเห็นเป็นตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างนี้

ซึ่งหลายคนจะมองไม่เหมือนกันใช่ต่างคนก็ต่างมองกันไปใช่อาจารย์ออสบอกก็อย่างนี้นี่แหละอ่า
บางคนอาจจะมองดูยิ้มแย้มบางคนดูแบบโอ้โหเป็นซ้อนทับกัน
มองดูน่ากลัว มองดู ถ้าคุณเขียนมาสอนมองอันนี้อาจจะมองเหมือน ลิง
หรือบางคนอาจจะบอกเสืออย่างนี้มันก็แตกต่างกันไปอาจารย์ออสบอกนะฮะ
แต่อาจารย์บอกว่าฟันทงได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของศัยส่งศัยศาสตร์
หรือว่าพูดผีปีศาจอะไรหรอกแต่ถ้าถามว่าเอาแล้วมันคืออะไร
มันมาติดที่เปลือกกล้วยจนเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้อาจารย์ออสบอกว่าก็ยางกล้วยไง

ก็ธรรมชาติแหละมันก็จะบางทีมันก็จะเห็นเป็นอะไรแปลกอะเนาะ
มันก็เป็นตุ่มนูนขึ้นมาอันนี้มันอาจจะเกาะกันเยอะหน่อยอะไรหน่อย
ก็แหมน้ำตาเทียนหยดในขันน้ำมนต์ยังเห็นเลขไม่เหมือนกันเลย
อ่าใช่ นึกออกป่ะแบบมองไม่เหมือนกันไง
อันนี้จิตใจสั่งไว้ที่สมองหรือสมองสั่งจิตใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เอาฝากบอกคุณพัฒนันนะฮะอาจารย์ออสบอกมาอย่างนี้
เผื่อจะได้ทานกล้วยกันซะก่อน เดี๋ยวจะเน่าซะก่อน